ไปดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปหาอะไรที่มันทำให้เราสงบจิตสงบใจกันไปนะคะ
อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะคะแล้วก็ไปสักการะหลวงพ่อคูณกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณ
ปราศแห่งที่ราบสูงกันแล้วนะคะซึ่งหลายหลายสถานที่เนี่ย
เขาก็ได้จัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการให้แสดงความอาลัยด้วยนะคะ
โดยที่บริเวณลานอนุสาวรีเท้าสุนรารีนะคะก็จะมีการเอ่อ
ทำรูปหล่อหลวงพ่อคูณสูงกว่าห้าเมตรเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ศิษยานุสิตเหล่าญาติโยมประชาชนไปกราบไหว้
กันเป็นจำนวนมากค่ะเขามีการจัดซุ้มเชิญพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ
จุดนี้ค่ะมีรูปปั้นของหลวงพ่อคูณนี่ลักษณะนั่งยองนะ
มือขวาถือกระดาษม้วนที่ท่านเอาไว้เขกโป๊กนี่แหละแล้วก็มือซ้ายถือแผ่นธนบัตรจำลองด้วย
เอาไว้อย่างยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะประชาชนก็มากราบไหว้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ด้วย
และนอกจากนี้ที่ซุ้มก็ยังมีการจำหน่ายแผ่นทองเพื่อให้ศิษยานุสิตญาติโยมประชาชนได้ไปจารึกชื่อบนแผ่นทอง
แล้วก็นำไปร่วมหล่อเนื้อทองหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนื้อโลหะผสมความสูงห้านิ้วนี้ด้วยนะคะ
ส่วนช่วงค่ำค่ะก็มีการประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมเจริญพระพุทธมนต์
แล้วก็จะมีการดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงวันพรุ่งนี้
ศิษยานุสิตนะคะท่านใดมีจิตศรัทธาอยากจะไปร่วมทำบุญวางดอกไม้จันทร์
สามารถไปร่วมงานกันได้นะคะอยู่ที่บริเวณข้างลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ โคราชโคราช
ใช่แล้วที่อำเภอเมืองส่วนที่ด่านขุนทศที่เป็นที่ตั้งวัดบ้านไร่
ก็มีการจัดงานยิ่งใหญ่เหมือนกันแปลว่าไม่ว่าจะอยู่ที่หนแห่งใด
ถ้ามีโอกาสก็สามารถไปร่วมได้เลยนะคะ